ขอสรุปเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนถึงวินาทีนี้แบบสั้นนะคะ

กลุ่มของคุณแตงโมและเพื่อนอีกห้าคน

ร้านอาหารบ้านตานิดริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอสามโคก
จังหวัดปฐุมธานีถึงร้านประมาณหกโมงเย็น
พอสองทุ่มล่องเรือเข้ากรุงเทพไปดูไฟ
ระหว่างกลับเนี่ยค่ะประมาณ สี่ถึงห้า กิโล
นายนิกรคนดูแลเรือรับสายจากคุณปอ
เพื่อนของคุณแตงโมนะคะที่เป็นคนขับเรือ
แจ้งว่ามีคนตกน้ำ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะคะจะถึงอยู่แล้ว
เพื่อนรู้ว่าแตงโมหายไปจากเรือ
แล้ววนเรือหาอยู่ประมาณ สามสิบ ถึงสี่สิบ นาทีแล้วนู่น
วนเรือหาอยู่เกือบสี่สิบนาทีค่ะ
แล้วจุดตรงนี้คุณผู้ชมมีชาวบ้านที่อยู่ท่าเรือใกล้
ใกล้เขาถ่ายภาพเอาไว้ได้
และบรรยายในคลิปนะคะว่าเรือสปีดโบสต์แล่นมาด้วยความเร็ว
มีเสียงถามกันเสียงดังมาจากบนเรือ
ตะโกนกันว่าโมโม
และขับเรือวนหากันเองอยู่สักพักใหญ่

ตามหาเพื่อนใหญ่เลยครับ

นี่เขาขับมานะขับมาเนี่ย

น่าจะผู้หญิงชื่อผู้

ตามคลิปนี้จะได้ยินเสียงตะโกนนะคะโม่โม่

ก็เลยบอกว่าชื่อผู้แต่ความจริงคือโมใช่ไหมใช่ค่ะ

ห้าทุ่มเจ้าหน้าที่เริ่มค้นหาค่ะ

ก็ขับเรือออกมาจากกลางแม่น้ำเจ้าพระยามาเทียบท่า
ในเรือก็เลยเหลือแค่ห้าคน

ผู้หญิงสองคน ข้อมูลจากผู้ดูแลเรือบอกว่าระหว่างขากลับเนี่ยนะคะ นี่ตรงนี้นะฮะ
คือคุณแตงโมเนี่ยอยากจะปัสสาวะก็เลยเดินไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ
ถามว่าบนเรือมีห้องน้ำไหมบนเรือมีห้องน้ำนะคะ
แต่ว่าห้องน้ำบนเรือมันเสีย ห้องน้ำเสียค่ะคุณแตงโมก็เลยไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติที่ผู้โดยสารบนเรือประเภทนี้
เขาก็จะต้องมีการขับถ่ายลักษณะประมาณนี้ถ่ายเบาอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ไม่ได้บอกคนขับเรือให้เบาเครื่องปกติจะต้องบอกคนขับเรือก่อน
ก็เลยคาดว่าน่าจะพลัดลื่นตกจากเรือในจังหวะนั้นก็คือช่วงก่อนถึงสะพานพระรามเจ็ดนั่นเองนะคะ ครับ